ใช้คำว่าบุหรี่เป็นเหตุ ถ้าไม่ใช่เพราะกลิ่นบุหรี่ที่ชาวบ้านไปร้องเรียน เออ
บอกเลยจะไม่เจอกลุ่มแรงงานเหล่านี้ จำนวนมากหลายสิบคนค่ะ ค่ะ
แหละค่ะคุณผู้ชมคะกลางดึกที่ผ่านมาโอ้โห ให้ภาพเล่าเรื่อง
เยอะขนาดนี้เยอะจริงจริงนี่แหละค่ะคือเจ้าหน้าที่เนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงนะคะไม่ว่าจะเป็นกำลังเจ้าหน้าที่หลายหน่วย
กองกำลังสุรสีเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองด้วยหน่วยทหารตำรวจไปกันหมดค่ะ
ไปที่ห้องเช่าแห่งนี้ที่สภคลองวานโอ้เป็นห้องเช่าที่อยู่แถวแถวบ้านหนองน้ำขาวนะคะ
อยู่ติดกับริมถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
เขาบอกว่าไอ้ห้องเช่านี้มันอยู่ห่างจากป้อมตำรวจอะยี่สิบเมตร
ใกล้มาก เรียกว่าข้างๆดีกว่าค่ะ
พี่ บอนะ เพราะ ว่าเขาได้รับแจ้งเหตุอะ เส้นผมบัง ภูเขา ค่ะ
คือก็เรียกว่าแบบใต้จมูกตำรวจเลย
รับแจ้งเหตุว่ามีชาวบ้านไปร้องเรียนเจ้าหน้าที่ไปดูหน่อยเหม็นบุหรี่คละคลุ้งไปหมด
แถวนี้ตำรวจก็เลยไปดูค่ะแต่พอไปถึงไปเจอรถเก๋งเชฟโรเลตสีบรอนเงินนะคะ
จอดอยู่หน้าห้องเช่าและเห็นสังเกตเห็นว่าเอ๊ะท้ายรถทำไมมีทั้งอาหารกล่องน้ำดื่มอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ก็เข้าไปดูค่ะ ไปเจอกับชาวเมียนมาเนี่ย ห้าสิบสี่ คน รวมตัวกันอยู่ในนั้น
เป็นชายสามสิบห้าคนหญิงอีกสิบเก้าคนในจำนวนนี้เนี่ยมีอยู่สี่คนนะคะ
ที่เขามีหนังสือเดินทางท่องเที่ยวมาจากสนามบินสุวรรณภูมิ แรงงานทั้งหมดเนี่ยมาจากประเทศเมียนมาค่ะ
เตรียมที่จะเดินทางไปทำงานกันที่ประเทศมาเลเซีย
เบื้องต้นทราบมาแบบนี้ว่าแรงงานดังกล่าวมาพักที่ห้องเช่าแห่งนี้กว่าสองวันแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยทำการบันทึกประวัติแล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองวาน
ก็ต้องดำเนินคดีต่อไปค่ะเพราะว่าก็มีส่วนที่เข้าเมืองผิดกฎหมายด้วยนะคะ